ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เตลูไม่เข้าใครออกใคร

ของดีทีเด็ด เอาละฮะ
กลับมาพูดคุยกันต่อคุณคุณตาสุรางคณา
นะครับการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะฮะเรียกว่าเป็นสิ่งที่ ที่เราเคยนำเสนอมาแล้วครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นนะฮะคุณกิ๊กมยุรินเนี่ยนะครับบอกว่า
กว่าที่จะเจอทางจริงเนี่ยวนอยู่ในอ่างเนี่ย
วนอยู่อย่างนั้นเหมือนติดกับตัวเอง

เวลาปฏิบัติใหม่แล้วอยากเป็นโสดาบันเนี่ย

ฉันจะเอาโสดาบันมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันรู้เยอะแล้วฉันเก่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่รู้ทั้งหมดมันมาจากสัญญาทั้งหมดเลย
เป็นการจำทั้งหมดเลยเป็นสมมุติบัญญัติ

น้องกิ๊กพาไปนี่แหละที่ลำปาง
แล้วก็ได้เห็นความจริงสิ่งหนึ่งก็คือ
ตอนนั้นไปเข้าคอร์สเข้มของคุณแม่สิริ
แต่เป็นคอร์สเข้มก็คือว่าท่านจะให้ขังเดี่ยว
แล้วก็ไม่ต้องเจอใครส่งปินโตหน้าห้อง
แล้วก็พอผ่านวันที่สามไปส่งอารมณ์ท่านทุกสี่โมงเย็น
พอผ่านวันที่สามไปถ้าโอเคท่านให้ปักทูปอธิษฐาน
คือไม่อาบน้ำและไม่นอน
ฮะหมายความว่าไง
ให้เห็นความจริงของชีวิตให้เห็นความจริงของตัวเรา
ไม่อาบน้ำและไม่นอนเราจะรู้จักตัวเราจริง

เชื่อไหมมดดำหลังจากผ่านไปตรงนั้นน่ะสามวัน
ขณะที่เดินจะไปส่งอารมณ์เนี่ย
เห็นขนตาตัวเองกระพริบหนึ่งกระพริบเนี่ยเป็นเป็นยี่สิบช็อต
จิตละเอียดขนาดเห็นขนตากระพริบเห็นขาที่ย่างก้าว
หลังจากนั้นพระอาจารย์ก็บอกว่าอะเข้าไปทำต่อ
หลังจากที่คำตอบตรงนั้นเริ่มที่พอไม่ได้อาบน้ำ
มันเริ่มโหขี้หูขี้ตาขี้ฟันมันก็เต็มไปหมด
ขณะที่จิตกลับผ่องแผ้วมากเลยสะอาดบริสุทธิ์
ดีนิ่งสบายแล้วเห็นความจริง
จิตกับกายมันแยกกันอย่างชัดเจนแล้วมันเห็นเหมือนแบบ
เหมือนคนที่อาบน้ำสะอาดแล้วเอาหมาเน่ามาห้อยคอ
ขันมันเป็นเหมือนหมาเน่าเลยมันเน่าไปหมดทุกส่วนเลย
แต่จิตเราเนี่ยโอ้โหยิ่งปฏิบัติยิ่งขัดยิ่งเกลายิ่งสะอาดยิ่งสว่าง
ในเมื่อคุณก็บอกอยู่แล้วว่ามันเหมือนกับคุณก็พบทาง

ไม่ยังสิอันนี้มันคือเห็นแค่ครั้งเดียวใช่ไหม
หลังจากนั้นเราก็เลยคิดว่าเราเห็นเราเราเก่งแล้วเราเจ๋งแล้ว
คือพอคุณเห็นครั้งนี้คุณรู้สึกว่าฉันทำได้แล้ว

คราวนี้ก็โอ้โหสอนคุย
ใช่เราก็คิดว่าเราเก่งแล้วเราก็ไปหลงนู่นหลงนี่หลงนั่น
ทำนู่นทำนี่ทำนั่นโหเราก็คิดว่าเราพิเศษ
สุดท้ายทำไปทำมาเฮ้ยงง
ทำไมไอ้ที่เคยรู้มันก็ไม่รู้แล้วอะ

คืออย่างน้อยมันสอนคนได้เหมือนกันนะว่า
มนุษย์เราเนี่ยบางทีคิดว่าประสบความสำเร็จแค่หนึ่งครั้ง
ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเก่งไปทั้งหมด

คุณดึงสติกลับมาได้คุณต้องเดินทางไปอินเดียเลยเหรอ
ใช่ก็คือพอหลังจากที่แบบไม่ไหวแล้ว
พอปฏิบัติไปปฏิบัติมามันเริ่มหลง
ไปทางนี้เขาบอกว่าทางนี้เท่านั้นถึงจะถึงบรรลุธรรม
อันนี้ก็บรรลุธรรมทำมันจนจะบ้าอยู่แล้ว
ที่คุณวนวนวนวนวน ตรงนั้นประมาณเจ็ดเจ็ดปี
ปี จนในที่สุดคุณตัดสินใจไปประเทศอินเดีย

เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้สับสนวุ่นวาย
สุดท้ายแล้วเนี่ยที่เคยรู้มันก็หาย มันก็จางแล้วก็จิตมันก็เริ่มหมกมุ่นเหมือนเดิม ไม่เอาละ ไปอินเดีย
ดีกว่า ไปเองดีกว่าไปคุยเองดีกว่าไปเจอของจริงดีกว่าว่าว่าพุทธเจ้ามีจริงไหมแล้วเป็นยังไงบอกเลยว่าไปถึงตอนแรกก็แบบโอ้ ใครใครบอกว่าไปถึงอินเดียแล้วเนี่ยจะเกิดปิติ
โดยเฉพาะแบบไปที่พุทธคยาจะน้ำตาไหล

แล้วก็กึ่งเหมือนกับอธิษฐานแต่อยากท้า

ลูกอะตั้งใจอยากจะปฏิบัติธรรม
แล้วก็คิดว่าถ้ารู้ธรรมแล้วจะเผยแผ่ธรรม
แต่จนถึงตรงนี้มันทางตันแล้วมันวนไปวนมา
ลูกแบบไม่ศรัทธาแล้วลูกอยากรู้ว่าพระพุทธเจ้ามีจริงไหม
ถ้ามีจริงผู้หญิงสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้ได้ไหม
ผู้หญิงอย่างลูกเนี่ย ถ้าได้นะ
ลูกขอในหนึ่งกรรมฐานในหนึ่งการนั่งสมาธิเนี่ย
ขอใบโพให้หล่นมากลางฝ่ามือหนึ่งใบ
แต่หน้านั้นคือใบโพสีเขียวอีเลย
แล้วไม่มีทางร่วงไม่ใช่ใบช่วงใบใบน้ำตาลน้ำตาลไม่ไม่ร่วงแน่นอนอะ

แต่ถ้าสมมุติว่าไม่มีนะหลังจากวันนี้จะเลิกปฏิบัติแล้ว
เสร็จแล้วก็ หลับตา ใต้ต้นโพ ใต้ต้นโพ
ล่วงมาแบบเฮ้ยใช่ไหมเนี่ย

จับ เฮ้ย ใบโพ

เรามั่นใจว่าพระพุทธเจ้ามีจริง
เราก็แบบขอบคุณลูกลูกเชื่อแล้วลูกลูกศรัทธาแล้วว่าท่านมีจริง
หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เดินไปตรงตรงพระพุทธเมตตา
อธิษฐานจิตเลยว่าลูกไม่อยากให้ศรัทธานี้หายไปเลย
ลูกขออธิษฐานจิตว่าจากนี้ไปขอให้ลูกได้มาอินเดีย
ทุกปีปีละครั้งเพื่อเพิ่มศรัทธาของตัวเอง
หลังจากนั้นเชื่อไหม ว่าได้ไปอินเดียปีละสองครั้ง

สังเกตดูใบโพที่อินเดียเนี่ยจะไม่เหมือนกับใบโพบ้านเรา

แต่ว่าที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าตาเนี่ยเอาไปแช่น้ำ

เพราะว่ากลัวมันเน่าค่ะนี่ใบสด
วันนี้นอกเหนือจากใบโพที่คุณนำมา

คืออยากจะเล่าต่อไปว่าหลังจากนั้นหลายปีก็ได้ไป

แล้วเราแบบอึ้งไปเลยคือที่กุศินารา
แค่เดินเข้าไปเห็นต้นสาลาคู่น้ำตาไหลออกมาเป็นน้ำเลยอะไหลไหลไหลเป็นทางไหลไหลไหลไหลไม่หยุดไหลแบบไม่รู้ตัวแบบไหลแล้วเดินจนถึงเห็นหน้าองค์พระพอมองไปที่องค์พระปุ๊บ นั่งลงข้างๆเขาก็จะสวดองค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธิ์เขาสวดไปแต่ในใจเราได้ยินมา
แบบจิตเราบอกเลยว่าสมเด็จพ่อท่านปรินิพพานนานแล้ว
เรายังโง่ทำอะไรอยู่ตรงนี้ตั้ง สองพัน กว่าปี
เราก็นั่งแล้วก็น้ำตาก็ไหลไหลไม่หยุด
เราก็คิดว่าจะไหลแค่ครั้งเดียวนะมดดำ
ไปแปดครั้งไหลที่เดิมแปดครั้ง
หลังจากนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือเราก็ได้เจออัศจรรย์อันนี้
ที่เรียกว่าอัศจรรย์มากก็เราไปกับพระพาพระไป
พระประเรียนแปดประเรียนเก้าที่ท่านสอนวิชาพุทธศาสนา
แล้วเขาท่านได้มีโอกาสได้ไป ก็ปรากฏว่าไปที่เวรุวัน
พอไปที่เวรุวันเนี่ย มันเป็นภาพที่แบบเราเห็นอะ
ข้างหน้ามีพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางยังไม่มีลานแบบตอนนี้นะ
ยังเป็นลานดินพระรูปอยู่ตรงหน้า
พระสงฆ์สาวกนั่งสวดมนต์อยู่เราเป็นหัวหน้าทัวร์เรานั่งข้างหลัง
เราก็มองไปเห็นสงสาวกอยู่ข้างหน้า
แล้วเราก็นึกถึงวันมาคบูชา
เราก็นั่งหลับตาแล้วก็คิดในใจว่า
เฮ้ย วันนั้นมีพระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมารวมตัวกัน

เขาจะได้ยินได้ไงพุทธเจ้าตัดตัดทำอะไร

ก็มีเสียงเข้ามาในจิตบอกว่า
ก็ได้ยินเหมือนที่เจ้าได้ยินเสียงเรานี่ไง
ขนลุกแบบปิติมากแล้วแบบเชื่อเลยว่าพระพุทธเจ้ายังอยู่
พระเจ้ามีจริงแล้วยังอยู่ทุกวันนี้ยังอยู่ในในโลกใบนี้
หลังจากนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมั่นใจแล้ว
มาถึงเราก็ยังเจอปัญหาในชีวิต
ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมก็ยังมีข้อกังขาและสงสัยและทุกข์
ก็เนี่ยค่ะการอธิษฐานจิตครั้งที่สองคือชิ้นนี้
ตอนนั้นไปกับพระอีกรอบหนึ่ง

คือ ปฏิบัติแล้วเริ่มสอนธรรมะแล้ว
แต่รู้สึกท้อถอยกับการที่จะสอนคนแล้วมันเหนื่อยเหลือเกิน
ข้าพเจ้าไม่มีกำลังใจเลยที่จะทำงานตรงนี้ไม่อยากจะสอนต่อไป
ก็เลยไปอธิษฐานจิตที่สาวัตถี
เพราะว่าที่สาวัตถีคือที่ที่พุทธเจ้าจำพรรษานานที่สุด ยี่สิบห้า ปี
เพราะนั้นที่นั่นทุกมุมพระพุทธเจ้าเหยียบย่ำมาหมดแล้ว

ถ้าเราได้ดินกลับมามันจะต้องยิ่งใหญ่
ยิ่งกว่าพระเครื่องใดๆเพราะมันเป็นดินที่เป็นรอยเท้าพุทธเจ้า

ถ้าลูกจะมีโอกาสได้รู้ธรรมและได้เผยแผ่ธรรม
ลูกขอดินที่นี่กลับบ้านได้ไหม
ลูกอยากได้ดินในสมัยที่พระพุทธเจ้าเหยียบ

ก็นั่นไงเราอธิษฐานจิตไง

แต่เราอยากได้แบบนั้นเราอยากได้ดินกลับบ้าน
หลังจากที่พระสวดมนต์อะไรเสร็จตามประเพณีที่ไปกัน
พระก็เดินกลับเราก็แบบ สงสัยจะไม่ได้ดินแล้วไม่มีโอกาส
ก็เดินตามพระไปปิดท้ายเป็นหัวหน้าทัวร์
กำลังเดินเดินอยู่มีแขกกุลีวิ่งมาหา
เรียกเราพูดภาษาฮินดี้ไม่ได้เขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้

วักทำไมแล้วก็ลากเราไป
รู้ไหมว่าเขากำลังอยู่ในไซส์ขุดเจาะลงไปในโบราณสถาน

เขาพาเดินไปตรงบันไดเรามองลงไปเราตกใจมากมันคือ

เขาหยิบดินกำมาแล้วเอามายื่นให้เรา
ทั้งที่เขาไม่รู้ว่าเราอธิษฐานจิตอะไร
เราก็แบบมองขึ้นฟ้าแล้วแบบขนลุกแล้วแบบพอพูด
พระองค์ได้ยินพระองค์ให้กำลังใจ

ท่านยังอยู่ท่านท่านได้ยินเสียงที่เราเราแบบขอ อธิษฐาน
แล้วแบบเชื่อว่าแขกไม่มีทางรู้

ส่วนอีกชิ้นหนึ่งอันนี้ก็อัศจรรย์
อันนี้คือได้มาหลังสุดสุดท้าย
คือตอนนั้นเนี่ยก็คือมีเรื่องกังวลใจอะไรบางอย่าง
ในเรื่องของการตัดสินใจที่จะเดินทางนี้หรือจะเดินทางนี้

คิชกูฏนี่คือเป็นกุฏิพระพุทธเจ้าเก่า
ใช่ข้างล่างก็จะมีถ้ำภาษาลิบุตรกับถ้ำพระโมคคลานะ
ซึ่งในทางเส้นทางคิชกูที่เดินขึ้นเขาไปเนี่ย

แล้วเราเองเนี่ยก็จะซื้อถั่วไปให้ลิงทุกครั้งที่ไป
แต่วันนั้นถือไปแล้วไม่มีลิงเลย

ข้าพเจ้าอยากมีเรื่องขอร้องอีกสักครั้งหนึ่ง

ลูกตั้งใจตั้งมั่นว่าชาตินี้อยากจะบรรลุมรรคผลนิพพาน
ลูกขอให้ได้เจอครูบาอาจารย์ที่แท้จริงที่จะสอนให้ลูกเจริญธรรมไปยิ่งกว่านี้

ขอให้ท่านมอบสิ่งอัศจรรย์อะไรก็ได้

สงสัยเราคงหมดบุญคงไม่ได้นิพพาน

มีแขกยามเฝ้ากุฏิอยู่อะ

ถั่วหนึ่งห่อดีใจมากไม่รู้ดีใจอะไรนักหนา

เพราะว่าคนไทยหรือคนต่างชาติจะเอาหุ้มหุ้มหุ้ม

ที่พระพุทธเจ้าทรงประทับตลอดที่อยู่คิชกูฏ
คือเราอธิษฐานจิตขออะไรก็ได้

กับถั่วลิสงแค่ ห่อเดียว ห่อเดียว
แต่สำหรับเรามันไม่ใช่เพราะถั่วลิสงหรอก
แต่มันคงเป็นเพราะว่าเราอธิษฐานจิต
เนี่ยดูสิมันยังเป็นอิฐอยู่เลยเห็นเห็นภาพ

แล้วเราก็คือเนี่ยพกสิ่งเหล่านี้เป็นพระ

เพราะเราได้มาจากดินแดนของพระพุทธองค์
ครับผมครั้งหนึ่งผมเคยเจอคุณที่สนามบิน

คุณให้ต้นไม้ต้นเล็กต้นหนึ่ง

สวยมากอะต้นเบลอเลยอะ

ทุกวันนี้คุณก็เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า

แล้วก็เป็นธรรมสูงสุดที่มนุษยชาติควร
จะได้เรียนรู้ได้มีโอกาสได้รู้จัก

ถ้าเรารู้จักที่จะเอาธรรมะมาอยู่กับตัวเรา
เราจะไม่มีทุกข์ทุกข์จะน้อยลง
ชีวิตตาทุกวันนี้ ต้องบอกว่าแทบจะไม่มีทุกข์เลย
มีแต่ความสุข สุขที่จะได้ให้ สุขที่จะได้แบ่งปัน
สุขที่จะได้บอกความจริงชี้ความจริงให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จัก

เราเคยป่วยเราเคยปางตายมาก่อน
เขาให้โอกาสเราได้กลับตัวกลับใจ
จากวันนี้เราก็พยายามทำความดี
อย่างทุกวันนี้ก็ทำเพจนะคะของตัวเองชื่อตาสุรางคณา
ก็เขียนธรรมะง่ายๆที่แบบคนในยุคนี้ควรจะเข้าใจได้เรียนรู้
ให้เขาได้อ่านได้ฟังทุกวันทุกวัน

เราจะปรับให้ใช้กับชีวิตของเราในยุคปัจจุบันได้ยังไงบ้าง
ทำยังไงให้คนมีความสุขมากขึ้น
ง่ายค่ะก็คือให้เวลากับตัวเองมากขึ้น
อย่างแรกกลับไปอยู่กับธรรมชาติบ้าง

อยู่กับลมหายใจที่บริสุทธิ์อยู่กับอากาศที่บริสุทธิ์
แต่หลายคนบอกว่าเขาไปแล้วเขาไม่เห็นได้เลย
เพราะคุณเอาแต่กายไปไม่ได้เอาจิตไป
จงเอาจิตไปเชื่อมโยงกับธรรมชาติ

แล้วก็สัมผัสให้ถึงธรรมชาติ

ของใบโพของสายลมของน้ำของดิน
อย่างที่สองก็คือว่าอยู่กับลมหายใจ
เชื่อไหมคะว่าคนเราเวลาเราเหนื่อยที่สุดนะ

แต่ถ้าคุณไม่ต้องรอให้มันเหนื่อย
เวลาคุณโมโหคุณกลับมาหลับตา
ลองหลับตานะคะแล้วสูดลมหายใจช้าๆสักหนึ่งครั้งพร้อมๆกัน

แล้วลืมตา แค่นี้เราก็นิ่งแล้วสบายแล้ว

ลองดื่มน้ำให้ได้ดื่มน้ำบ้าง
อย่างเช่นเวลาดื่มน้ำเราไม่เคยดื่มน้ำเลย

ดื่มแล้วให้รู้สึกน้ำที่มันหยดลงไปในท้องลำไส้
แล้วเมตตาร่างกายนี้บ้าง
ขอบคุณนะที่อยู่เป็นเพื่อน

คุณจะรู้เลยว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณคือร่างกายนี้

คนหลายคนสงสารคนอื่นสนใจคนอื่น

ลืมสงสารตัวเอง ลืมให้อภัยตัวเอง
แล้วก็จดจำแต่สิ่งเลวร้ายในชีวิตไว้ตลอดเวลา

แทนที่จะสละมันออกแล้วก็รู้จักให้อภัยตัวเอง

นี่ก็ถือถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาเสนอในวันนี้

แต่ณวันนี้นี่เรื่องราวของมะรงมะเร็งคุณก็เช็ค
หายแล้วค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณหมอว่าไม่เป็นไร

วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตามากครับผมขอบคุณครับ

เอาละครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับ
ที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่ารบหลู่นะฮะของดีทีเด็ดนะครับ
ก็อย่าลืมส่งมามูกับเราได้เลยนะครับ

ครับกลับมาเหรอยังอยู่เลย เห็นไหม

บุญคุณรู้จักทำบ้างอย่าทำแต่บาป
ต่อให้คุณไปไหว้พระไหว้เจ้าทั้งหลาย
จิตใจคุณไม่บริสุทธิ์มันก็ไม่ดีหรอก
โอ้โหอะหมดเวลาหมดเวลา
กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่นะฮะ

ทางช่องไทยรัฐทีวี สามสิบสอง

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีฮะ
วันอาคาร๔ทุ่มตรง